พาไปที่นนทบุรีนะคะเป็นศึกชิงต้นมะขามเทศค่ะ
ครับมีคนอ้างว่าเป็นคนปลูกอืม
แต่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าไม่ใช่มันขึ้นเอง
ดังนั้นก็มีสิทธิ์ไปเก็บกินไปดูคลิปนี้นะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็มีข้อความบอกว่า
เพื่อนบ้านขโมยเก็บหน้าบ้านเรายืนมองเขายังเฉยเลย
เข้ามาเก็บของเราได้ยังไงเราปลูกเอาไว้

แล้วจะมาตัดอะไรมันเกะกะ

อ่า พี่อย่ามาแกล้งหนูนะ

โอ้และแต่ละคนที่เข้ามา อ่า

ไม่ได้ทำอะเออ

อ่า อืม อืม พี่เขามือไหว้ นักเลง หนูไม่เคยออกมาคุยกับพี่เลยตั้งแต่อยู่มา

ไม่เคยพูดอะไรเลยนะ

เราตั้งหลายหนใช่ไหม ฮะเรา ไหว้ตอนไหนอะ

ดีกว่า อย่าเราอุตส่าห์

อดทนนะ คุณผู้ชม

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ

นี่ค่ะมันก็เกือบเกือบจะ
กลางถนนเขาบอกนะแต่มันอยู่หน้า

บ้านอยู่หน้าบ้านแต่เป็นที่ของส่วน
รวม หน้าบ้านของนางสาวสุนันทา

ห้าสิบห้า มันกำลังสุกเลย

สี่ปี ห่างจาก โอ้โหน่ากินเชียวดู
บ้านคุณนกสี่เมตร อ่า
ทีนี้คุณนกบอกว่าเธอปลูกเอง

กับมืออืมเจ้าของที่ดินก็รับรู้ครับ

เล่นไม่อยากให้หมามาอึหน้าบ้าน
แล้วก็มะขามเทศเนี้ยออกผลออกอะไร

ใครเก็บกินไม่เคยว่าเลยจริงแต่เหตุ

รณีร้องเรียนเจ้าของที่ว่าแม
วที่เธอเลี้ยงไว้สร้างความเดือดร้อนรำคาญ

แมวเนี่ยค่ะ เขาไปโพสต์ว่า

ไปบ้านเขา ไปขวนรถเขา

ก็เลยโพสต์ไปว่า เรื่องเรื่องดิฉัน
ก็เลยโพสต์ว่า เพื่อนบ้าน

ไงดี question mark ลงในกลุ่มนะ

ฟาร์มเลยลักทรัพย์บางคนเขา

ไงเขาก็ออกมากันเลยโอ้โหมา
ถึง แบบจะมาตัดต้นไม้
เราทิ้ง เธอบอกว่ามันเป็นการ
ตอบโต้กันเพราะว่าเพื่อนบ้านไปโพ
สต์ว่าเธอไม่ดูแลแมวเธอก็เลยโพสต์กลับ

ขามเทศกินล่ะ อะไรแบบนี้ ทีนี้ค่ะ
นางสาวธนัญญาหรือคุณอ้อมอายุ

หลังนี้ตั้งนานแล้วนะมีน้องชาย
กับน้องสะพ้ายอยู่แต่คุณนกก็จะ

โมงบ้างครับที่ผ่านมา
ตัวคุณอ้อมบอกว่าเธอเดือดร้อนจริง
เรื่องกลิ่นเรื่องเสียงรบกวนบาง

แมวของคุณนกอะนี่ คือสรุปแล้ว

แล้วเขาก็ให้เช่าอยู่กันใช่
ค่ะ ก็ไม่ได้มีที่ของใคร
หรอก แต่คุณนกบอกเธอปลูกอะ

เอง อีกฝั่งหนึ่งไปฟ้องเรื่องแมว ใช่
ทุกผู้ชมครับเราได้คุยกับเพื่อนบ้าน
ในชุมชนคนหนึ่งยืนยัน
กับทีมข่าวของเรานะฮะคุณเคี่ยว

ไปบอกว่ามะขามเทศต้นนี้มันขึ้นเองนะ
อืมไม่มีใครปลูกทั้งนั้นดังนั้น
คนที่อยู่ที่นี่ใครจะ
มาเก็บกินก็ได้นี่ฮะคุณนกอยู่ด้วยได้
นี่แบบโอ้โห ของขึ้นเลย บอกเอา

จริงนะถ้ามาบอกว่ามันขึ้นเองเนี่ย

ว่า ไม่ได้ใส่ร้าย พยายามพูดเพื่อที่จะให้ตัวเองดูดี มาพูดทำนองว่าเราไม่ได้ปลูก เพื่อที่จะให้
ตัวเองเป็นฝ่ายถูกไงที่จะมาเก็บกระทำ ไม่ไม่ไม่ไม่ได้เข้าข้าง
ใครออกข้างใคร มันขึ้นมา

โอ้ยจะไปสาบานทำไม
ขนาดแกสาบานต่อหน้าเนี่ยคนเยอะแยะ สาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาเอาหนูยอมจุดธูปสาบาน

นกอยู่ต่างคนต่างพึ่งพาใส่กัน
นี่เอาอย่างนี้
เราก็เลยไปหาคนดูแลซอยเลยนะฮะ

คุณป้าสมยงอายุหกสิบหกแล้วนี่ฮะ
นี่คุณป้าสมยงเนี่ยบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าทั้งอ้อมนะแล้วก็นกอ้อมที่เป็นคนบอกนกเรื่องเลี้ยงแมว
ส่วนนกก็เป็นคนไปโพสต์ว่าอ้อมเรื่องมาเก็บมะขามเทศของเขาเนี่ย
ต่างฝ่ายต่างก็เป็นผู้เช่าที่ดินอยู่อาศัย
แล้วต่างฝ่ายต่างก็ร้องเรียนกันมาตลอด
นกก็เลี้ยงแมวที่บ้านหลายตัวแต่ตัวเองไปอยู่ที่อื่น
ส่วนอ้อมก็อยู่ครอบครัวใหญ่สมาชิกสิบกว่าคน
เอาเป็นว่า เรื่องต้นมะขามเทศเนี่ยป้าสมยงผู้ดูแลซอยสายรุ้งยืนยันว่า
ไม่มีใครปลูกทั้งนั้นมันขึ้นมาเอง
นี่ป้าจะตัดทิ้งมาหลายรอบแล้ว
แต่คนในชุมชนขอไว้บอกอย่าตัดเลย
หนึ่งคือมันเป็นร่มเงาได้
สองโอ้โหต้นนี้เนี่ยออกมาเนี่ยแหม่มันอร่อยเหลือเกิน

ไม่งั้นป้าเอาทิ้งไปตั้งนานแล้วเพราะมันอยู่กลางถนน
นึกออกใช่ไหมมันไม่ได้อยู่ในบ้านใคร
ป้าก็จะฟันทิ้งพวกนั้นก็บอก
ประโยงเอาไว้เถอะไว้เก็บกินเอางั้นก็ตามใจ
ก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายมาถึงขั้นนี้
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปอีก
สมยงบอกยังไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ
สุดท้ายเนี่ยไปต่อที่โรงพักฮะป้า
ป้าบอกเอาอย่างนี้ โอ้โหไปโรงพักกันเลยเหรอคะ?
ไปโรงพักเลยสพปากเกร็ดเลยดีกว่า
ค่ะให้ทางพี่ตำรวจเขาช่วยหน่อย
ให้คนที่เป็นคู่กรณีที่อยู่ในซอยเดียวกันเนี่ย
มาลงบันทึกประจำวันร่วมกันว่า
พวกเราทุกคนจะช่วยกันดูแลต้นมะขามเทศต้นนี้
อ่านี่นะฮะหากยังมีข้อพิพาทอะไรเกิดขึ้นมาอีกเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าของที่ดินจะโค้นทิ้งทันที
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ
โอ้โหนี่ พวงนี้นะคุณเขียนมาสอน มันออกดอกออกผลดีจังเลยเนาะ
เขียวนี่อย่าเพิ่งไปสอยมานะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่อร่อย ค่ะ

ก็เขาบอกมันอร่อยจนไม่กล้าตัดทิ้งอะต้นนี้
นี่ตอนนี้ถือว่าเป็นสมบัติร่วมกันแล้ว

ไม่ใช่ต้นมะขามเทศของใครคนใดคนหนึ่ง
มีข้อตกลงร่วมกันจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคต

คุณภาคภูมิไปไหมคะลองไปสอยดูมั้ย
ก็เป็นของส่วนรวมไงไม่มีใครปลูกได้อยู่

เขาจะเรียงลำดับการไปสอยมันลงมากินยังไง

เดี๋ยวใครมาช้าไม่ได้กินทำยังไง

รวมกันไว้แล้วค่อยเฉลี่ยเฉลี่ยแบ่งกันดีกว่านะ